ที่บุรีรำนะคะที่วัดทุ่งโพค่ะคุณผู้ชม
มีเหตุการณ์นะคนร้ายไปงัดตู้บริจาคนะฮะ
สักประมาณตีสองเช้ามืดที่ผ่านมาเจ้าวาดบอกว่าทั้งผิดกฎหมายทั้งบาปนะฮะ
อยากให้คนที่เป็นคนร้ายเนี่ยรู้ตัวแล้วก็อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ
นี่ค่ะได้เงินไปหมื่นกว่าบาทนะคะสำหรับการงัดตู้บริจาคครั้งนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองบุรีรำเจ้าอาวาสวัดทุ่งโพ
เจ้าคณะจังหวัดบุรีรำคือพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ก็ต้องร่วมกันค่ะลงพื้นที่มาตรวจสอบตู้บริจาคที่วัดทุ่งโพแห่งนี้นะคะ
แล้วก็ตรวจสอบรูปปั้นเนรกระปุกออมสินที่มีการติดตั้งไว้ภายในหอฉันของวัดทุ่งโพด้วย
ที่ตำบลอีสานของจังหวัดบุรีรำนะคะเนี่ยพอไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าตู้บริจาคมีร่องรอยถูกใช้ของแข็งงัดจนพังเสียหาย
แล้วก็เงินที่ญาติโยมเขาหย่อนบริจาคไว้ในตู้ก็ถูกขโมยหายไปจนเกลี้ยงค่ะ
เจ้าอาวาสคาดว่าเงินที่อยู่ในตู้ที่โจรมันขโมยไปเนี่ยนะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาท
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางวัดไม่เคยเปิดตู้บริจาคเอาเงินออกมาเลย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ไม่เคยมีขโมยขโจรมาก่อเหตุทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ทางวัดติดตั้งไว้ภายในหอฉันนะคะพบว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
มีผู้ชายรูปร่างสันทัศน์สวมกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อแขนยาวสวมหมวกไหมพรมแล้วก็มีผ้าคลุมปิดบังใบหน้า
ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างงัดแงะตู้บริจาคเพื่อขโมยเอาเงินในตู้ไป
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะยังพบว่าเมื่อช่วงสักประมาณตีสองเช้ามืดวันก่อนนะ
ก็มีคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นคนเดียวกันด้วยเข้ามาทุบกระปุกออมสินรูปปั้นเนรที่อยู่ภายในหอฉัน
แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยขโมยเงินในกระปุกไปหนึ่งพันบาท ทางวัดแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
แต่ก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะย่ามใจกลับมาก่อเหตุงัดตู้บริจาคจุดเดิมซ้ำถึงสองคืนติดกันแบบนี้นะคะ
สุดท้ายตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เจ้าอาวาสวัดทุ่งโพแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดบุรีรำบอกว่า
หลังเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุแบบนี้
ทางวัดก็เลยแจ้งเตือนวัดต่างให้ระมัดระวังแล้วก็หามาตรการป้องกัน
ล็อกห้องที่เก็บทรัพย์สินของมีค่าต่างของวัดให้ดีให้หนาแน่นมากขึ้น
เพื่อไม่ให้ถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักขโมยแบบนี้อีกนะคะ
แล้วก็เจ้าอาวาสเองยังฝากไปถึงหัวขโมยด้วยนะคะ
คนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพต่างควรที่จะหยุดหยุดหรือเลิกพฤติกรรมต่างเหล่านี้นะคะ
เพราะนอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วยังเป็นบาปด้วย
เพราะเงินที่คุณขโมยไปเนี่ยเป็นปัจจัยที่ญาติโยมเขาบริจาคด้วยจิตบริสุทธิ์กำลังศรัทธา
เพื่อต้องการช่วยเหลือวัดนำเงินไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าธรรมนุบำรุงรักษาต่างภายในวัด
ตู้รับบริจาคก็คือคนเขา นำปัจจัยมาเขาบริจาคมาด้วยศรัทธาของเขาเอง
เพื่อช่วยทนุบำรุง ค่าน้ำค่าไฟหรือเกี่ยวกับการก่อสร้างของวัดเล็กๆน้อยๆไป
ดังนั้นผู้ที่คิดว่าจะมา งัดมาแงะตู้รับบริจาคของ วัดนั้นก็ขอให้ท่านได้คิดให้ดี
ว่าการกระทำไปนั้นเป็นทั้งบาปด้วยแล้วก็ ผิดทั้งกฎหมายของ
บ้านเมืองด้วย นะก็หากว่าท่านมีความคิด หรือ ในอันที่จะกระทำอย่างกล่าวนั้นก็ขอให้ท่านงด
ขอให้ท่านหยุดกระทำ อ่าแม่ใจบาปจริงๆนะ